ปกติแล้วถ้าเราขึ้นรถโดยสารสาธารณะรถเมรถปอต่าง
เวลาขึ้นไปได้แล้วแล้วก็รถเคลื่อนออกจากป้ายแล้ว

เพื่อป้องกันการที่ผู้โดยสารอาจจะเกิดอุบัติเหตุหล่นลงไปได้นะครับ
แต่คลิปนี้ผู้โดยสารสงสัยประตูรถเสีย
หรือว่าทำไมไม่ยอมปิดประตูไปดูกันนะครับ
เป็นคลิปจากผู้โดยสารที่ถ่ายไว้คุณ
นี่ฮะโอ้โหวิ่งก็เร็วนะครับ
แต่ทำไมประตูถึงไม่ปิดนะครับ
เพราะว่าผู้โดยสารสงสัยว่าระบบเปิดปิดประตูรถมันขัดข้อง
หรือว่าคนขับลืมปิดประตูนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งผู้ใช้รถโดยสารคันนี้คือคุณพัทธพรได้โพสต์คลิปไว้

ก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากถึงความไม่ปลอดภัย
แล้วก็อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้โดยสารนะครับ
ต่อมาเมื่อคลิปนี้ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อย

แล้วก็มีการเปิดเผยว่าทางบริษัทได้ตรวจสอบและก็สอบถามไปยังพนักงานขับรถประจำทางคันที่เกิดเหตุ
ทราบว่ารถคันนี้ระบบเปิดปิดประตูรถชำรุด
แต่เนื่องจากช่วงเวลาที่ชำรุดคือเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีซึ่งเป็นช่วงชั่วโมงเร่งด่วน
และกลัวว่าผู้โดยสารจะตกอกตกใจว่ารถเป็นอะไรมาเสียตรงนี้หรือเปล่า
กลางทางหรือเปล่าในช่วงที่คนกำลังเดินทางกันอยู่หรือเปล่า
ประตูรถนะครับก็ยังไม่สามารถใช้การได้นะครับ
ส่วนความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทางบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัด
ก็จะนำความผิดพลาดนี้ไปทำความเข้าใจกับพนักงานต่อไป
เพื่อแก้ไขต่อไปและไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ
ปิดประตูซะก่อนเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับ
แต่ก็มีความกังวลว่าเดี๋ยวพอปิดเสร็จ
เดี๋ยวมันจะเปิดไม่ได้อีกก็กังวลกันอีก
เอารถคันนี้ไปซ่อมแซมดูแลให้ดีแล้วกันนะครับ